ก่อนไปถึงเรื่องที่คุณมิ้นได้โปรยไว้เนี่ย

จะต้องย้อนถามไปว่า
เราได้ระมัดระวังกันพอสมควร

ผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้ไปเนี่ย

เพราะว่าเวลามันเดือดร้อนขึ้นมาเนี่ย

สาธารณะคนทั่วไปก็โดนด้วย

ฉะนั้นจะเป็นเพราะว่าแก๊สรั่ว

ในการต่อแก๊สอันนี้
อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องพิสูจน์
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าแก๊สรั่วมันรั่วเพราะอะไร
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นเพราะความเผลอ

เออจะต้องมีบทลงโทษยังไง

เพื่อจะให้มีจิตสำนึกว่า
การใช้แก๊สหุงต้ม
หรือทำอะไรกิจการอะไรก็ตามแต่
ต้องระมัดระวังให้ถึงที่สุด
เพราะไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะเจ้าของบ้าน

แต่ว่าคนข้างเคียงร้านค้าข้างเคียงเนี่ย

ไม่งั้นแล้วคนที่อยู่บ้านหรือห้องแถว

ต้องใช้ก๊าซมากพวกนี้
เขาก็จะต้องนอนหลับไม่สนิท
ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมา
สังคมไทยทุกวันนี้เปลี่ยนไปจากเดิมมาก
มีแก๊สไปทำกิจกรรมอะไรต่ออะไรต่างเยอะแยะ
แล้วถ้าเจ้าของบ้านประมาทไม่ควบคุม

ทีนี้มาถึงเรื่องที่เป็นข่าว

ถึงแม้จะยังพิสูจน์ไม่ได้หรอกว่า

เพราะมีสัมพันธ์ทางเพศ

ไปเรื่องเข็มที่ศักดิ์
แต่ว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นอุทาหรณ์ครับ

มันมีอาจารย์หนูมีใครต่อใครคนไปสักก็น้อย เดี๋ยวนี้กลายเป็นแฟชั่นว่า ถ้าไม่มีรอยสัก ก็เรียบเรียบไปหน่อยมีรอยสักเพื่อความเก๋ไก๋ มันเกิดเป็นกระแสนิยม และพอเป็นกระแสนิยมก็มีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาท่านดูหัวข่าววันนี้ดิ เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับวันนี้เนี่ย วุ่น สาว ติดเชื้อตาย
ข่าวนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะว่าผู้ใหญ่บ้าน ที่ตำบลกุดป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลยเนี่ย ออกมาบอกกันนักข่าวว่าลูกบ้านเขา รายหนึ่ง มีลูกสาวอายุยี่สิบสอง แล้วเสียชีวิตหลังจากไปสักลาย พร้อมกับเพื่อนๆรวมสี่คน
ระบุร้านด้วยนะครับร้านที่ว่านี้อยู่ย่านคลองหลอดกรุงเทพนี่แหละ
แล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคเอดไม่นานหลังจากไปสักลาย
แต่ว่าในโลกโซเชียลเขาก็บอกว่า มันไม่น่าจะเกิดมาจากการศักดิ์
แต่น่าจะเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์และไม่ป้องกันเนื่องจากว่า
มีข้อมูลว่าสาวผู้ตายเนี่ย ไปทำงานที่
ไปทำงานเป็นอะไรเป็นโคโยตี้ อยู่ในบาร์ซอยนานา
แล้วก็ติดเชื้อจากผู้ชายมา
พี่สาวผู้ตายนี่ก็ออกมายืนยันว่า ไปสักลายที่ข้อเท้า
ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนา หลังจากนั้นสักพักก็บ่นๆว่าเออปวดท้องนะ
แล้วก็มารู้ผลอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลนครชิงพิงเชียงใหม่ว่า
พ่อของผู้หญิงคนนี้ก็เอาใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลนครพิงค์มาให้ดู
ประเด็นมันอยู่ที่ว่า จะตายด้วยโรคอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าเรื่องของการศักดิ์เนี่ย เมื่อมีข่าวอย่างนี้ขึ้นมาต้องระมัดระวัง

ลองฟังผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังดูหน่อยสิ
ผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังคนที่ท่านเห็นในจอเนี่ย
เธอบอกว่า หากการศักดิ์ไม่มีการดูแล เครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ให้สะอาด
จริงการศักดิ์ต่าง

มีความเสี่ยงติดเชื้อได้ทั้งสิ้น
อย่างที่ผ่านมาที่สถาบันโรคผิวหนัง
ก็มีคนมารักษามากเฉลี่ย
ปีละสองร้อยคนนี่ที่ติดเชื้อมานะ
ส่วนใหญ่เกิดจากการอักเสบติดเชื้อเป็นหนอง
ธิบดีกรมอนามัยของกระทรวงสาธารณสุขคือคุณหมอวชิระเพ็งจันทร์
บอกว่าร้านศักดิ์นั้นเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ประเภทของกิจการ
ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
จะมีกฎกระทรวงกำกับดูแลอยู่
เป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อย
โดยประกาศดังกล่าวท่านฟังตรงนี้นะ
มอบให้ท้องถิ่นออกข้อบรรยัติข้อกำหนดต่าง

เรียกว่ามอบอำนาจส่วนนี้ให้

เวลาคนไปเสริมสวยทำอะไรสถานบริการสถานพยาบาลเนี่ย

ใครจะฉีดยาได้ต้องเรียนมาต้องมีความคุมเข้ม

มันควรจะมีการคุมเข้มไหม
มันควรจะได้รับใบอนุญาตพิเศษไหม

หรืออยู่ใครขึ้นมาก็สักได้เจาะได้เจาะจมูกเจาะโน่นเจาะนี่ได้
มันควรจะมีการควบคุมไหม
ว่าคนที่จะไปทำกิจกรรมพวกนี้
กิจการเหล่านี้รับศักดิ์
เออคุณควรจะผ่านการอบรมไหม
คุณมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ มีถูกสุขอนามัยไหม

กฎหมายมาควบคุมได้ไหม
ถ้าปล่อยให้ต่างคนใครก็ได้ทำกันอยู่อย่างนี้ในตลาดก็ศักดิ์ได้

เพราะอย่างที่คุณมิ้นบอกว่าโลกมันเปลี่ยนแล้ว
แต่ก่อนเนี่ยคนที่ไปศักดิ์เนี่ยมีจำนวนน้อย
เดี๋ยวนี้ใครก็ไปศักดิ์กันแล้วถ้าเราปล่อยให้อุปกรณ์ไม่สะอาด
คนที่ศักดิ์ศักดิ์อย่างเดียวไม่ว่าเจาะด้วย

เวลาไปตัดผมเนี่ยเขาจะมีใบมีดโกนมาโกนข้างหลัง

แต่นี่ศักดิ์เข็มที่ศักดิ์เนี่ย
ไปศักดิ์คนอื่นมาแล้วมาศักดิ์ต่อ
ผมอยากให้ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ย
ตื่นขึ้นมาคุมเข้มเรื่องพวกนี้เสียที
เอาล่ะในกฎหมายบอกว่าให้ท้องถิ่น
มีอำนาจในการดำเนินการ
ถามว่าท้องถิ่นสนใจกับเรื่องพวกนี้ไหมครับ

ถ้าร้านนั้นอยู่ในเขตเทศบาล

อยู่ในจังหวัดอบจรับผิดชอบ
แล้วอบจกับท้องถิ่นเนี่ย
ได้ออกเทศบัญญัติหรือได้ออกกฎบัญญัติไหมครับว่า
ใครจะเจาะจะมีรับเจาะพวกนี้

ต้องผ่านการตรวจ

ไม่งั้นแล้วจะมีปัญหาอย่างนี้เยอะที่หมอผิวหนังบอก

ที่มาหาหมอเพื่อให้มาแก้ไขให้
เอาแล้วที่ไม่มาหาหมอไม่เป็นสถิติ

ไม่อยากให้เป็นข่าวเพราะอายเขา
ไปสักปากสักคิ้วสักหมดทุกอย่างที่ศักดิ์ได้สักหมด

กระทรวงสาธารณสุขก็โยนไปว่าเป็นเรื่องของท้องถิ่น

เรื่องแบบนี้ ถ้าท้องถิ่นไม่นำพาไม่สนใจ
ใครควรจะทำอะไรสักอย่างไหมครับ
เราปล่อยให้ คนไปติดเชื้อเพราะเรื่องศักดิ์เรื่องเจาะอย่างนี้

นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ
คือต้องบอกว่าตอนนี้มันมันแพร่หลายใช้คำนี้ได้ไหมคะ
มันมีทั่วทุกสารทิศเลยเดินไปตลาดนัดอย่างนี้

ไปตลาดนัดก็มีนี่ลายนี้ที่ว่าเนี่ยอยู่ที่ไหนในตลาด กลางตลาดเลยนะ

คือจริงแล้วปกติการศักดิ์เขาต้องมีใบวิชาชีพด้วย
ไม่มีประเทศไหนเขาปล่อยประละเลยแบบนี้หรอก เมืองนอกนี่คือต้อง

เหมือนกับเช่นไปฉีดยาแก้ลดความอ้วนที่ไปฉีดตามคอนโด
ตอนนี้พรบใหม่ออกมาแล้วนะก็คุมแล้วนะ

เรื่องศักดิ์เนี่ยเข้าใจว่ายังไม่มีใครเอาจริงเอาจัง
เพราะถือว่า มันยังเป็นเรื่องสัพเพเหระ ครับ

มันไม่ได้แล้วล่ะต้องเอาจริงเอาจังแล้วล่ะครับ
ขอบคุณคุณสุภาพนะคะก็อย่างที่บอกไปคือ
ต้องบอกว่ามันแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ดูแล้วเหมือนจะเป็นเรื่องของศิลปะ
เหมือนกับการซื้อเครื่องประดับติดตัวแบบนั้นแต่มันเกี่ยวพันถึงชีวิต
มันเกี่ยวพันถึงสุขอนามัยเพราะฉะนั้นเรื่องของมาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย
มันสำคัญมากจริงแม้ว่าจะเป็นความเสี่ยงของคนที่ไปศักดิ์เอง
คือต้องรู้อยู่แล้วนะว่ามันต้องมีการเจาะมีการแทงเข้าไปมีเลือดออก
แต่ถึงอย่างนั้นคือยังไงคนที่ประกอบวิชาชีพก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดี
ต้องระวังมาตรการไว้ดีกว่าก่อนที่มันจะรุนแรงแล้วก็หนักไปมากกว่านี้นะคุณผู้ชมนะฮะ